ร้อยล้านวิวแล้วจ้า

มันเต้นบ่ตรงอารมณ์โทะลงตรง เออ

ล่าสุดค่ะฉลองร้อยล้านวิวคืออัศจรรย์มาก
ตรงดิฉันรู้จักสิงโตนำโชคมานาน

เลยนัดพี่นักข่าวไปเอามาสัมภาษณ์ผมหน่อย
นะคะแล้วก็เขาก็ถ่ายเบื้องหลังเพลงใหม่ด้วยนะคะ

ไม่คิดไม่ฝันว่าเพลงนี้จะปังมากดังเป็นผู้แตกได้ร้อยล้านวิวแบบเร็วมากค่ะ
แถมความขำคุณผู้ชมให้ดูภรรยาเขาเป็นชาวต่างชาตินะคะ

ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กินครั้งแรกในชีวิต

สามีก็บอกคอมเมนต์บอกโมหูสิพูดอีกอย่างเลย

ลูกเอื้อนต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ
คือมันเป็นความฝันของพ่อของสิงโต

แล้วก็ล่าสุดก็หนึ่งร้อยหนึ่งล้านวิว
เพลงใหม่นี่ก็เป็นภาษาอีสานที่ร้องแบบ

งั้นลองมานั่งฝึกเพลงพี่ตายดูซิ
ที่แบบเขาร้องลูกทุ่งแล้วเรารู้สึกว่า

ทำไมร้องแล้วถึงได้เพาะทุกโน้ตอะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้ได้ได้ฟังแน่นอน
ผมอยาก อยากเปิดให้ฟังมากเลย

ทำไมถึงว่าเขาโบ ให้กำลังใจคืออย่างนี้
เวลานางส่งเพลงมาให้เราฟังปรากฏว่าเพลงนั้นฉันชม
Wanna Be อะ ไม่ชมไม่ชม งั้นอย่าชมนะแม่รอบนี้
เพลงไหนที่แจ๊กกะลินชอบแป๊กหมดเพลงไหนที่ไม่ชอบเอาดันปัง

ไหนได้เจอสิงโตค่ะขอถามถ่ายถึงพระโน้ตอุดมหน่อย
ตอนต้นปีเราได้เห็นภาพนี้แหละค่ะคือเขาไปทำบุญ
วายเพลงพระโน้ตเนี่ยแหละค่ะซึ่งพระโน้ตก็ตอนนี้คุณผู้ชมบวชเป็นเวลาแปดเดือนแล้วนะ
และเป็นท่านนี่แหละค่ะที่คอยชักชวนเพื่อนให้ทำ
ไหนสิงโตนำโชคบอกว่าไม่ได้ถามเหมือนกัน

ท่านก็จะอยู่แบบทางธรรม
เพลงท่านก็ไม่ฟัง ตอนนี้ไม่รู้นะว่าเพลงผมร้อยล้านนะ ไม่รู้นะ
ไม่มีนะครับใช่ผมก็เหมือนญาติโยมคนหนึ่งนะครับที่
ใช่ญาติโยมคนหนึ่งที่ไปทำบุญแล้วก็ไม่ทราบอะไรเลย
เราก็ได้แค่ไปทำบุญ

ค่ะเห็นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องดีเนาะ
คุณผู้ชมทำบุญได้บุญ